จะให้ช่างตรวจสภาพมาตอนนี้ตรวจสภาพ

หลังจากนั้นก็เราก็จะต้องเปรียบเทียบปรับ
เพราะว่าแผ่นป้ายทะเบียนของท่านชำรุดด้วย
นะ มันผิดพร